ธีรเสิร์ฟแล้วล้นมาเสร็จปลื้มจิตเลยครับ
ช่นเดียวกันครับ อริซาเซอร์ครับ

กลับมาตีเองโอ้ยังเหนียวครับ